คุณผู้ชมดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วดิฉันก็ เรื่องนี้เหมือนละครเลยจริง
คิดดูสิคนที่ท้องจริงต้องได้รับการดูแล
การเอาใจใส่เหมือนเจ้าหญิงเลยอะจากสามีแต่ปรากฏผู้หญิงคนนี้อะ
เธอนะโดนสามีน่ะนอกใจไปมีคนอื่น แล้ว สามีกับกิ๊กคนนั้นหรือว่าชู้คนนั้นเนี่ย ครับ
ยังมีการหลอกเธอมาแล้วมาปล่อยทิ้งไว้กลางทางให้เงินติดตัวไว้ห้าสิบบาทแบบนี้
แล้วเธอตั้งใจจะเดินทางจากอุบลไปกรุงเทพด้วยวิธีการเดินเท้า
ใช่ โอ้โหคุณจากอุบลไปกรุงเทพมันไม่ใช่ใกล้แล้วมันเดินไปยังไงอะ กี่กิโลนะคุณ
ท้องสี่เดือนแบบนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะอายุสามสิบสามปี
เราขอเรียกเธอว่าคุณเมย์ละกันคุณเมย์น่ะท้องสี่เดือนตอนที่คนไปเจอเนี่ย
ร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าร้านค้าริมถนนบ้านคอนบ้านคอนสาย
ที่ตำบลโนนโหนนะคะที่อำเภอวารินชำราบของอุบลค่ะ
ทีนี้เห็นเป้ที่วางอยู่ข้างไหมเป้มีอยู่สองใบ เออเธอก็หอบผ้าหอบผล
หอบผ่อนใส่เป้นะนะ ใช่ค่ะผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลโนนโหนเนี่ย
ปลอบใจอยู่เอาใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะ
กินอะไรก่อนนะจะได้ไม่หิวลูกในท้องเขาต้องการอาหารนะ
ทีนี้ตอนคุยกับคุณเมย์เนี่ยคุณเมย์ก็เล่าให้ฟังว่า
ตัวเธอเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ที่เชียงราย
อาจตัดสินใจงั้นฉันมาอยู่บ้านเธอละกัน

มาอยู่บ้านสามีที่อำเภอสิรินทรที่อุบล

สามีน่ะไปคบกับคนอื่น
คนอื่นที่ว่าเนี่ยเป็นกิ๊กคนอื่นแล้วคบแบบเปิดเผยมากนะ
ถามว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีดีกว่าเธอยังไงเหรอ
เธอบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงด้วยค่ะเขาเป็นสาวสอง
แล้วพาคนนั้นมาอยู่ในบ้านนอนห้องเดียวกันนะคุณคิดดูสิ
สามคนผัวเมียน่ะ แล้วสาวสองคนนั้นน่ะ ทำตัวเหมือนกับแบบเป็นภรรยาอีกคนนึงเลย
ตัวคุณเมย์เองอะทะเลาะกับสามีนะหลังจากนั้นน่ะทั้งฝั่งสามีและสาวสองอะ
ก็หลอกหลอกพาคุณเมย์เนี่ยมาที่ตัวเมืองอุบล ทิ้งคุณเมย์เอาไว้แบบนี้
มีเงินติดตัวอยู่แค่ห้าสิบบาทคุณเมย์ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อน
แต่เพื่อนอะอยู่ที่กรุงเทพเธอก็เดินเท้ามาเรื่อยๆเลยฟังคุณเมย์หน่อยค่ะ เราทำไมเราถึงได้มาอยู่ตรงนี้ คือว่าเขาเอามาปล่อยในตัวเมืองอุบล มากับเมียใหม่เขา อืม
เมียใหม่เขานี่เป็นกระเทย คือว่ามันไปไหนมันก็ลำบากอยู่อะค่ะ คือว่ามันอึดอัด อ่า อ่า เราอยากให้ช่วยยังไง คือว่า อยากให้ช่วยส่งไปกรุงเทพคือว่า ไปหาเพื่อน

ไม่รู้ค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
โอ้ยแต่เดินไปไม่ไหวหรอกค่ะท้องสี่เดือนแบบนี้
อุบลจะไปกรุงเทพมันไกลมากนะ
ทีนี้พอพลเมืองดีมาช่วยเหลือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
นอกจากเอาเงินยัดใส่มือคุณเมย์แล้วเนี่ย
ก็แจ้งตำรวจสภ.วารินชำราบตำรวจก็เอาตัวเธอไปที่โรงพัก
แล้วก็ประสานเพื่อนให้เพื่อนคนที่บอกอยู่กรุงเทพอะค่ะ
ตำรวจก็ให้เงินเป็นค่ารถไฟไปอีกจำนวนนึงนะติดตัวไป
แล้วก็พาเมย์ส่งขึ้นรถไฟไปช่วงทุ่มนึง

อะให้เดินทางปลอดภัยให้ได้เจอเพื่อนอะนะคะ ครับ